ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
หลายคนคงยังมีความกังวลอยู่ในใจ

รอบสองไม่ติดเอาตกลงยังไงกันแน่
ผลตรวจแล็บรอบที่ สาม ออกมาแล้วนะคะ
คนไม่ติดโควิดสิบเก้าค่ะ
ส่วนวันนี้มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทย
พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นรายเดียวเท่านั้น
โดยเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศรัสเซียนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคออกมาแถลงค่ะ
ว่าวันนี้เราเจอผู้ป่วยใหม่แค่รายเดียวเท่านั้น
ซึ่งเป็นคนที่เพิ่งเดินทางกลับจากประเทศรัสเซีย
แล้วก็อยู่ระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐด้วยนะคะ

มีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมดเจ็ดสิบคนด้วยกัน
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่มขึ้น สิบสี่ ราย
และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพค่ะ
เป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นชาวออสเตรเลียอายุหกสิบเก้าปี
มีอาชีพเป็นผู้จัดการโรงแรมในจังหวัดพังงา
ผู้ป่วยคนนี้เริ่มป่วยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมแล้ว

จนกระทั่ง ยี่สิบแปด มีนาคมมีอาการไข้สูงเหนื่อยหอบ
มีความอิ่มตัวของออกซิเจนลดลง
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต
ก็ตรวจพบโควิดสิบเก้าแล้วก็พบภาวะปอดติดเชื้ออักเสบรุนแรงด้วย

แต่เขามีภาวะแทรกซ้อนทางไต
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้ห้าพฤษภาคมค่ะ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะคะ
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย
เหลืออยู่ในโรงพยาบาลที่รักษาตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามราย
และมีผู้เสียชีวิตสะสม ห้าสิบห้า ศพค่ะ
สำหรับความคืบหน้าการตรวจเชื้อครั้งที่๓
เพื่อยืนยันความถูกต้องในเคสของชาวยะลา สี่สิบ คน

เบื้องต้นทราบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
ว่าผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อทั้งสี่สิบคนเลย
แต่นายแพทย์ทวีสินก็ยังขอความร่วมมือให้พุทธศาสนิกชน
ร่วมกันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนที่บ้าน
เนื่องจากว่าวันนี้วันพระใหญ่อย่างที่บอกค่ะ
ก็อยากจะให้ลองปรับเปลี่ยนวิธีกันนิดหน่อยเนี่ยออนลงออนไลน์
ถ้าทำกันได้ก็ทำกันไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์
นอกเคหาสถานตั้งแต่สี่ทุ่มยังคงมีอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปหกร้อยสี่สิบเก้าคนแล้วนะคะตักเตือนห้าสิบคน
ดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุม หนึ่งร้อยสี่ คดี
ซึ่งสาเหตุก็มาจากการมั่วสุมดื่มสุรามากที่สุด
ระวังนะคะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีก
ส่วนกรมควบคุมโรคค่ะมีการนำเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
จิตอาสาลงพื้นที่เพื่อตรวจโควิดสิบเก้าให้กับประชาชน
ที่ชุมชนวัดสะพานเขตคลองเตยซึ่งก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
แพทย์ปรีชาเปรมปรีรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขมีการสำรวจประชากรในชุมชนแล้ว
ทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย คนพบว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการป่วยเป็นหวัด
ซึ่งถือว่าเข้าข่ายเสี่ยงติดเชื้อเนี่ยนะคะมีประมาณสองร้อยห้าสิบคน
ก็เลยนำเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างให้กลุ่มเสี่ยงทั้งหมดจะได้ไปตรวจหาเชื้อ
ซึ่งเขตคลองเตยเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าก็เป็นชุมชนแออัด
ก็คืออยู่กันค่อนข้างที่จะหลายคนหลายครัวเรือนนะคะ

มีกันทั้งหมดเนี่ยสิบหกชุมชนด้วยกันประชากรกว่าแสนคนนะคะ
เพราะฉะนั้นการเข้ามาตรวจเชิงรุกในชุมชนแบบนี้
ก็จะทำให้เราได้เห็นสถานการณ์ที่แท้จริง
และถ้าพบว่าประชาชนในชุมชนติดเชื้อก็จะได้มีการเตรียมพร้อม
แล้วก็ควบคุมอย่างเข้มข้นต่อไปด้วย